เพราะว่าเกิดขึ้นอีกแล้วที่ท่ากาศ
ศยานสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิ

ฉกกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

คือข้างในมีเงินนับแล้วมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น บาท
แต่ว่าสุดท้ายโดนรวบตัวได้แล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจเข้าไปแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมในวงกลมสีแดง
คือกระเป๋าที่ชาวต่างชาติเขาลืมไว้และผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
ทำทีเนียนเลยค่ะมานั่งนะคะ
นั่งทำเป็นทำธุระทำไปทำมาก็หยิบกระเป๋าเงิน
ใส่กระเป๋าของตัวเองหน้าตาเฉยแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นชาวไทยนี่เองนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิค่ะ
สามารถจับภาพขณะที่ผู้เสียหายเป็นหญิงชาวเนปาน
เขาก็นั่งจัดเรียงสัมภาระที่นั่งบริเวณชั้นสอง
ภายในท่ากาศยานแต่เธอคนนี้ลืมหยิบกระเป๋าเงินใบดังกล่าวไปด้วย
ต่อมาคนร้ายเป็นชายเดินมาพบก็เลยทำที
อย่างที่เราเล่าไปตอนแรกคือเนียน
เข้าไปนั่งใกล้กระเป๋าแล้วก็หยิบเงิน
กระเป๋าเงินของผู้เสียหายใส่ถุงกระดาษที่ถือมาด้วย
หลังจากนั้นก็อันตฐานหลบหนีไปเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ

บอกว่ากระเป๋าเงินได้หายไประหว่างจัดเรียงสัมภาระ
บริเวณที่นั่งจุดดังกล่าวเธอเนี่ยรีบแล้วก็ลุกขึ้นไป
เดินหายไปจนเธอเนี่ยลืมกระเป๋ามารู้ตัวอีกครั้งว่ากระเป๋าของเธอเนี่ยหายไป
เพราะว่าต้องการที่จะไปซื้อของแต่ตอนที่จะจ่ายเงินเนี่ย
พยายามที่จะหากระเป๋าแต่ก็ไม่พบกระเป๋าเงิน
ก็โอเคเข้าใจแล้วว่าตัวเองทำกระเป๋าเงินหาย
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ขอดูกล้องจากขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจนกระทั่งมาพบว่าคนร้ายเนี่ยเอากระเป๋าของเธอไปแล้วนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังตามลากคนร้าย
ก่อนที่จะมาพบตัวขณะเดินอยู่ที่บริเวณศูนย์อาหารชั้นล่างของอาคารผู้โดยสาร
ทราบชื่อต่อมาคนร้ายก็คือนายรินทารักษ์พารินพงศ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาจับกลุ่มตัวนายคนนี้ได้พร้อมของกลางเป็นกระเป๋าเงินสีน้ำตาล
ภายในมีเงินสกุลต่างก็รวมแล้วกว่า เจ็ดหมื่น บาทนี่แหละค่ะ
ควบคุมตัวไปสอบสวนแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
ให้นายรินทารักษ์คนร้ายเนี่ยดูเขาก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานหนาแน่นแล้วก็เห็นหน้าชัดเจนด้วยนะคะ
เขายอมรับว่าคนร้ายในภาพก็คือเขานี่เอง
ตำรวจบอกว่าก็เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์ในท่ากาศยาน
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คือระบบความปลอดภัยภายในสนามบินค่อนข้างที่จะรัดกลุ่ม
ไปก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายถูกจับได้ในที่สุด
ค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับหน้าได้ชัดชัดเจนมากด้วย นะคะ